ดูที่ชุดปรากฏว่ากาง

งี้ย

เลยครับ และตอน

ดีเดอะซีรีส์ซีซั่น

พี่นก อ่านะ พระเอกเหรอครับ

แสดงนำ แล้วแล้วพระเอกคือใครนะคะ

ดงร่วม

ดีที่มี

ตกน้ำมัน นางสาวเออ

ที่ดี ดูคอย ค่ะ

คนคอย ช่วยเหลือคนช่วยเหลือ

พี่นกนะฮะ

กี่เปอร์เซ็นต์ ขอไว้

เป็น อืม กลัว

ของครู

ดนตรี ความเชื่อต่างๆ

ที่น้องมิ้วก่อน

เงี้ยค่ะ เคยเป็น อืม

ที่ที่เกิดขึ้น แต่คน

ตุรกี ใช่แล้วก็เอ่อส่วน อืม

สงขลาแล้วก็เทคโน

คร ใช่แล้วก็

ไป ก็หนูก็แส

แบบมีเรื่อง หนูก็เออ อืม

อยู่อยู่อะเขาก็ได้ยิน
เสียง เหมือนเสียงแบบกุ้ง

หนูเขาก็เขา

แล้วก็ก็ยกยัง

ดูที่ชุด ปรากฏว่า กาง

อ้าวอ๋อเอากาง

อุ้ยไม่ได้สิ ใช่เพราะว่ามัน

มีเหมือน แปลเหมือน อืม

ชุดไทยชุดนางรำ

เนี้ย เอ่อคือห้องห้อง

มีงานรำแล้ว

วิการ แล้วก็ไปแอบ

เพื่อ กล้ามาก

ก็เข้าไปเอามาแล้วเอาชุดนี้ข้ามมาอีกจังหวัดหนึ่ง

แล้วก็คุณครูหนูก็ทราบว่าเขาไปเอามานะอะไรอย่างนี้

เรื่องมันก็ผ่านมาเป็นแบบเป็นอาทิตย์นะคะแต่
แต่ทางทางภาควิชาเขาก็ไม่รู้นะคะ
เพราะว่าเครื่องแต่งกายมันก็เยอะมากอะไรอย่างนี้
เขาก็ถ้าเขาไม่เช็คหรือว่ามีการแสดงที่จะต้องใช้ชุดนั้นเขาก็จะไม่รู้
ครูเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็คงไม่ได้นึกว่าเพื่อนจะเอาไปคืนหรือยัง

จนวันหนึ่งคุณครูเขาก็ไปเที่ยวไปเที่ยวกลางคืนนะคะ
เขาก็เล่าให้หนูฟังว่าเนี่ยปกติอะ สถานที่เที่ยวกลางคืนเมื่อสมัยก่อน
เขาก็จะปิดเช้าเขาก็จะกลับมาใกล้เช้า
เขาก็ออกไปตั้งแต่แบบสองสามทุ่ม
เขาก็เห็นเพื่อนคนนี้ยืนอยู่ที่หน้าหอพัก

คุณครูก็ออกไปเที่ยวแล้วก็กลับมาประมาณตีสี่เกือบเกือบตีห้าค่ะ
เขาเห็นเพื่อนเขาคนนี้ ยืนยืนรำอยู่ที่หน้าหอพัก

ลำเหมือนคนไม่รู้เรื่องเลยลำลำลำอย่างนี้
คุณครูหนูก็ตะโกนเรียกชื่อเพื่อน เขาก็ไม่ตอบ
ก็ตะโกนครูก็แบบก็กลัวแล้ว
ก็แบบคนบ้าอะไรมันจะมาลำตั้งแต่เป็นถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ดิ
พอตอนเช้าเขาก็ไปเคาะประตูห้องเพื่อนแล้วก็บอกเพื่อนว่าเออเธอเนี่ย
เธอแบบได้เอาชุดชุดลำหรือชุดอะไรอย่างเงี้ยแบบไปคืนแล้วยัง
แล้วเขาก็บอกว่ายังเขายังไม่ได้เอาไปคืน
คุณครูหนูก็เลยบอกเขาไปว่าแบบเออของอะมันเริ่มแบบมันเริ่มเข้าตัวเธอแล้วนะ
เพราะว่ามันมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่แต่เธอไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเธอรำเขาก็ตกใจเขาก็แบบรีบเอาชุดเนี้ยไปไปคืน
ชะล่าใจได้ยังไงเอาไปคือเข้าใจได้ว่าโอเคอาจจะมีงานด่วน
แล้วก็เข้ามาขโมยแค่นี้ก็ก็เอ๊ะแล้วนะก็เฮ้ยเพื่ออะไรวะ

เอาไปเป็นอาทิตย์ ไม่เอามาคืน
ไม่ไม่เอาไปคืนอาจจะแบบอีกอยู่อีกจังหวัดนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเอามาข้ามจังหวัดมา อื

ใช่หนูตกใจเพราะว่าทุกอย่างมีครูหมด
คือพวกอุปกรณ์การแสดงค่ะเราจะต้องเอาไปประกอบพิธีเวลา
เขามีพิธีไหว้ครูครอบครูหน้าสินไทยค่ะทุกอย่างก็ต้องเอาไปประกอบกันประกอบพิธีด้วย

อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นส่วนประกอบ

ข้องกับกับชุดซึ่งน้องมิ้วมาเล่นบ้านโชคดี
ไม่ว่า จะเป็นซีซั่นไหนก็แล้วแต่มันหนีไม่พ้นเรื่อง ค่ะ

ใช่ ต้องสวมชุดไทย ก็ต้องมาสวมชุดไทย
แล้วรู้ไหมครับว่าชุดที่เอามาเป็นชุดที่เอามาจากต้นไสจริง
ฮะ
ต้องโทษคนนู้นเลยต้องโทษคนนู้นเลย

เวลาใส่ชุดไทยแล้วไปทำการแสดงอะไรต่างอย่างนี้

ตัวของเรามีวิธีการจัดการยังไงสมมุติว่าเราต้องใส่
สมมุติว่าชุดเนี่ยไม่เคยผ่านกระบวนการการไหว้ครูมาก่อน
เราถือไหมว่าชุดชุดนี้ เป็นชุดครู
หนูหนูจะหนูจะยกมือไหว้ก่อนทุกครั้ง

ใช่ค่ะสมมุติว่าใส่อะไรอย่างนี้ค่ะคือเราก็จะเหมือนหนูไม่รู้ว่าชุดนี้มาจากไหน
แต่ว่าทุกครั้งก่อนแสดงหรืออะไรอย่างนี้เราจะหนูจะไหว้หนูจะมีบทบทสวดของหนูอะค่ะ
ที่ที่แบบว่าจะต้องตั้งไหว้ก่อน

ทุกครั้งใช่เหมือนเป็นเราก็ไหว้พระพิฆเนศเทพเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายอย่างเงี้ย
ให้แบบการแสดงของเราเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย

เออนะฮะนั่นคือในส่วนของน้องมิ้ว
พี่นกเนี่ยเป็นทั้งนักแสดงนำแล้วก็เป็นผู้ช่วยภูมิกับด้วย
แน่นอนว่ารู้ทุกเรื่องทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องเกิดขึ้นกับในกอง
ทุกเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เล็กเหตุการณ์ใหญ่รู้หมด

เออ ไม่นิดอะพี่พี่รู้เยอะ
ถามก่อนฮะในในส่วนของงานที่พี่นกจะต้องไปไปถ่ายไปอะไรพวกนี้ เจอบ้างไหม
ตอนไปถ่ายไม่ไม่ค่อยจะมีเจอนะครับสำหรับเรื่องกองบ้านโชคดี
แต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนานและตอนทำท่อนแขนนางรำอย่างเงี้ย
ก็จะมีเจอเรื่องแปลกๆบ้าง ไปถ่ายวัดไกลเหมือนกันที่ฉะเชิงเทรา
เป็นวัดที่อยู่ไกลจากตัวเมืองออกไปอีก
ซึ่งเจ้าอาวาสท่าน เอ่อบำรุงทำป่าโบราณไว้ แล้วก็เลือกโลที่นั่น
เราก็ไปถ่ายกัน ไปตั้งกองเพราะมันเป็นคิว night

ปรากฏว่าระหว่างที่ซักซ้อมเตรียมเป็นฉากที่มีตัวแสดงตัวประกอบอะไรชาวบ้านเยอะ
อยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นตัวประกอบเนี่ย ไปเอาขวานของทีมงานอาร์ตมา
ขวัญทีมงานอาร์ตก็ คือ อ่า ขวัญจริง ๆ เลย
แล้วก็เอามาลำแบบควงแบบว่าเล่นของเขาอะ
ซึ่งพอคนทีมอาร์ตจะเอาคืนเนี่ยเขาก็ไม่ให้แล้วก็ทำเป็นเงื้อเงื้อขู่
จนสุดท้ายแบบว่าจะจะต้องเอ่อเรียกตำรวจเข้าไปเคลียร์
เขาก็ล็อก ต้องล็อกเลยแล้วก็เอาถึงปลดเอาขวานคืน

ซึ่งซึ่งก็ไม่มีใครรู้เพราะว่าเหมือนเวลาเขาพูดคุยกับเขาอะ
การโต้ตอบของเขามัน มันผิด ปกติแล้ว เหมือนปกติอ๋อผิดปกติ
ตอนแรกเหมือนไปหยิบขวานมาเอามาคิดว่าคงรำเล่นควงเล่น
พอจะไปเอาคืน ก็คือเหมือนจะแบบไม่คืนเล่น ๆแต่กลายเป็นว่าจริงจังเลย อ่าฮะ
ดุขึ้นมาเลย ขู่ไม่ให้เข้าใกล้เลย ซึ่งท่อนแขนนางรำนี่นานมากแล้วนะ เฮ้ย อ่า
ครับ นานมาก อันนี้อันนี้
นี้แค่แบบว่าเบาๆ ตอนถ่ายเสร็จประมาณตีตีสามได้มั้ง รถตู้ก็ขับกลับอ่า อืมอืม ค่ะ
แล้วเส้นทางนั้นนะมันจะเปลี่ยวๆไม่มีไฟถนน รถตู้ก็เรียงกันมาเลยสี่คัน ผมนั่งคันหน้าสุด ครับ
ทางมืดๆเนี่ยแสงไฟส่องไปเนี่ย ผมก็นั่งหน้าพยายามไม่หลับเพราะว่าจะได้ดูทางให้คนขับด้วย
ปรากฏว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มดำๆอยู่แล้วพอไฟรถไปใกล้ๆอะมันก็เห็นชัดขึ้นอะ
เป็นคุณยายแก่ๆผอมๆอะนั่งอยู่บนพื้นถนนแล้วก็หัน มามอง เฮ้ย

ผมก็ไม่ได้เห็นคนเดียวไงผมก็ถามคนในรถซึ่งคนขับอะ ผมเห็นพี่
แล้วพอกลับไปถึงที่พักก็ถามพวกรถตู้คันหลังๆทุกคนก็เห็น
ก็งงมากว่าคุณยายท่านเนี้ยมานั่งอยู่ทำไมตีสาม บน ถนนด้วยซึ่ง
ซึ่งอาจจะเป็นคนก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่คนก็ได้
ซึ่งอันนี้ก็ ไม่ ไม่รู้ แต่ว่ามันน่ากลัวไง เราก็ ไม่รู้ถูกไหม เออ
ใช่ถ้าเห็นภาพนั้นผมว่าเป็นใครใครก็คิดแหละว่าคงไม่ใช่คนหรอก

หันหลังแล้วเอี้ยวมาหามองคุณแจ็คเงี้ย มองขึ้นมาบนรถอะ อุ้ย
ใครจะไปกล้าถาม เออ
ซึ่งเราไม่รู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นมันมีอะไรหรือเปล่าแต่ที่แน่คือมันผิดเวลา

มันผิดวิสัยของคนปกติทั่วไปที่จะมานั่งอยู่ข้างถนนกลางถนน

รอใส่บาทอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่มั้ง เห็นรถตู้มาจะหันมาใส่บาทไม่ใช่มั้ง
นั่นคือเหตุการณ์คร่าวเล็กน้อย
ครับ มีมีอีกเรื่องหนึ่งอยากนำ เสนอ นะครับ ที่เกิดขึ้น

คือมันเป็นเรื่องตอนสมัยเรียนอยู่ช่างศิลป์ปีหนึ่ง อืม
แล้วก็ตอนนั้นคุณแม่เขาเปิดร้านไอติม ร้านไอติมโฟร์โมส เป็นสาลายไอศครีมอะ อืม
แล้วก็เป็นตึกแถวแล้วก็อะ ให้ผมมาไปเฝ้า ซึ่งผมก็พาเพื่อนซีช่างศิลป์ก็ไปนอนอยู่
ผมจะนอนอยู่ชั้นสองแล้วก็จะมีเพื่อนจากไทยวิจิตรอีกคนหนึ่งที่ที่คอยดูแลร้านอะชื่อแตนก็ให้เขานอนชั้นสาม
วันนั้นเราก็นอนกันหลับไปแล้วล่ะประมาณกลางดึกเลยตีสองตีสามนี่แหละ
ระหว่างที่นอนนอนอยู่เนี่ย จู่ๆก็ได้ยินเสียงตะโกนร้องจนผมต้องตื่นเป็นเสียงไอ้แตน อืม
ว้ายว้ายว้ายแล้วก็วิ่งลงมา ทุบประตูปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งจนมันทุบสักพักอะแล้วมันก็ลองจับลูกบิดดูมั้ง
ก็คือเจออะไรแตนใจเย็นๆค่อยเล่าให้ฟัง พอแตนมันอ่ามันเย็นลงได้มันหายกลัวแล้ว
มันก็มันก็เริ่มเล่าให้ฟังว่ามันก็นอนหลับไปตามปกติ เสร็จแล้ว ตอนกลางคืนอ่าหมายถึงตอนที่นอนหลับหลับอยู่เนี่ย
เขาก็ฝันเขาก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง มาหา
แล้วก็ลักษณะคือเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยเลย ผิวคล้ำครับ
ผมยาวแสกกลางแล้วผมนี่แบบยาวตรงลงมาเลย
แล้วก็ทัดดอกไม้แดงที่หู ใส่ชุดไทยแล้วก็เป็นเสื้อแขนกระบอก อืม
ก็มาแนะนำตัวกับแตนบอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยชื่อพรนะ ชื่อ
แล้วก็ถูกฆ่าฝังเฝ้าเสาหลักเมือง
เสร็จแล้วก็บอกแตนว่า เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร
ก็คว้าข้อมือแตนแล้วก็เหมือนลอย
แตนบอกว่าตอนนั้นเหมือนลอยขึ้นจากเตียงแล้วก็ทะลุหน้าต่างออกไป
แล้วก็ไปนั่งตรงไอ้ขอบกันศาสตร์ระเบียงตึก
แล้วก็เขาก็ชี้ให้ดูลงไปข้างล่างอะ
ก็เห็นมีงิ้วเล่นมีคณะงิ้วมีงิ้วเล่นอยู่
เขาก็บอกว่าเขาอะชอบงิ้วชอบดูงิ้วเขาเคยเล่นงิ้วนะ
แดนก็ กลัวแล้วก็ในที่สุดมันก็ตกใจตื่น
พอมันตกใจตื่นขึ้นมาเนี่ยมันนอนตะแคงอยู่ อืม
มันก็เมื่อยเพราะว่าเหมือนนอนทับนานแล้วทีนี้

ปรากฏว่าเมื่อพลิกตัวไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
นพรในฝันเนี่ยนอนเท้าแขน มองอยู่ อ่าอุ้ยอุ้ย

แต่ตื่นมาคือพลิกมาอีกฝั่งนึง

ถึงได้วิ่งลงมามาหาผม

พอเขียนเขียนเสร็จปั๊บให้ผมดู

ไฟนีออนตึกแถวอะนีออน หลอดยาวๆอะอืม
อยู่ๆมันก็กระพริบหรี่แสง

หรี่แสงจนจะดับไม่ดับแหล่

โล่งอกแล้วเออสว่างแล้วเริ่มนิ่งแล้ว

คนคุมโปงกอดกันเลย
ก็อยู่กันไปยันเช้า ครับ
เช้าขึ้นมาเนี่ยสงสัยกันมากว่ามัน
มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ยังไง

ซึ่งเราเดินเข้าเดินออกเราก็ไม่เห็นนะ

ก็ชวนกันไปว่าสงสัยว่า

เราลองไปไปลองไปเช็คดูไหม อืม
ก็เดินไปหลังคณะงิ้ว
ก็จะเจอพวกคนงานหนุ่มๆสาว

เขาก็กำลังขนของตั้งของอะไรกันอยู่ ก็เข้าไปถาม เออพวกพี่ๆมีใครรู้จักมีผู้หญิงชื่อพรไหมในคณะเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะ

แต่ว่าอาจจะมีคนหนึ่งที่รู้นะ

ให้เดินไปหลังเวทีแก นั่งอยู่อืม

จนเจออาม่าคนนั้นจริงๆอะนั่งอยู่ อื

ในคณะนี้เคยมีผู้หญิงชื่อพรไหม อื

ที่อีริน่าสวยๆนะ

แล้วผมเนี่ยตรงยาวเลย

แต่อีลาออกไปได้ สามสี่ ปีแล้ว
อีบอกว่าออกไปมีครอบครัว

เหมือนเหมือนเจอเจอจุดต้นต่อ
ก็กลับมาคุยกันต่อว่า
หรือว่าน้าพรจะมาขอส่วนบุญ

ถวายสังฆทานทำบุญให้นพร
แล้วผลที่ที่ที่ต่อมาที่ทำให้เราแบบว่า
กลายเป็นว่าเชื่อว่าเนี่ยมันจริงมากๆ
ก็คือ ร้านที่ขายแบบว่าธรรมดาธรรมดามากอะ ค่ะ อืม

อยู่ลูกค้าเข้ากันแบบเยอะมาก อืม

ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่เคยเจอ
ถึงจะไม่ได้เจอนพรนะครับ แต่ว่า อ่า อืม

ผมเคยฟังเรื่องนี้จากที่ไหนวะ
เหมือนกับโทรมาเล่าในรายการหรือเปล่า

ผมถึงถามว่าพี่นกเคยเล่าเรื่องนี้ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า

แล้วก็มาเหมือนกับที่พี่นกเล่าแหละครับ

แล้วหลังจากนั้นก็มาเจอโรงละครงิ้วจริง
แล้วก็มีการเข้าไปถามคุณป้าคุณยาย
ที่อยู่โรงคณะงิ้วนี้จริง

ผมยังไม่เคยเคยฟังเรื่องนี้แต่คิดไม่ออก

อีกคนชื่อฮอแน่ที่ผมไม่ได้กล่าวถึง

เสียไปได้เจ็ดปีแล้ว

ถูกฝังที่เป็นลักษณะของเสาหลักเมือง

หาคนชื่อนี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
แล้วก็ถูกเอาไปฝังไว้ในเสาหลักเมืองเพื่อไว้เฝ้าหลักเมือง
ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของของเสาแน่นอนว่า

บ้านโชคดีก็พูดเรื่องเกี่ยวกับเสาเหมือนกัน
แต่เป็นลักษณะของเสาเอกตกน้ำมัน

มันมีเรื่องเล่าแทบจะทุกที่
มันเป็นความเชื่อความเฮียนความอาถรรพ์
ที่มันอยู่คู่กับบ้านหลังไหนก็แล้วแต่ที่
มีลักษณะของเสาตกน้ำมัน
ถ้าบ้านหลังไหนมีเสาไม้แล้วมันมีน้ำมันไหลเยอะมา
แน่นอนว่าบ้านหลังนั้นมีผี

ถูกไหมฮะ ทีนี้ผมพูดถึงบ้านโชคดีอะโอเคบ้านโชคดีเป็นบ้านที่ สร้างขึ้นมา ใช่
สร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้โดยเฉพาะ
แต่มันจะมีบางส่วนที่เขาไปเอาของจริงมา

มีคนบอกมีคนบอกว่าเขาเอาเสาจริงจริงอะ
เสาส่วนนี้เอามาทำเป็นเสาของบ้านหลังนี้
อ๋อพี่นกไม่ทราบ แต่ถ้าเรือนไทยเนี่ยผมพอจะทราบ
ข้างๆกันมีเรือนไทย อยู่ ใกล้ๆกัน อยู่ใกล้ๆกัน เรา เราใช้ใช้ถ่ายด้วย
เอาเหรอ ผม ไม่มีซีน ผมเอาแต่ ใช้ถ่ายตอน โชคดีผีดุ ซีนหนู
ถ่ายที่แบบไปลำมาเหรอ ทำไม เรือนไทยทำไมอะ ใช่ ค่ะ
ก็คือตอนไปดู location อ่า
คือตอนพี่แฉะจะทำบทเนี่ยผมผมก็ต้องอยู่กับแกอยู่ตลอด
แกก็เริ่ม ได้ไอเดียว่าจะทำ บ้านโชคดี

เรื่องนี้เดี๋ยวต้องอย่าเท้าความกันไปยาว
เดี๋ยวมาทางผม เอาเอาเรื่องของพี่นกก่อน ครับ
ครับ ก็ ก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากตรงนั้น อ่า อืม
ที่เขาไป ไปป่าช้าแล้วก็ไปเจออะไรมาจริงๆ

เขาก็เลยเกิดไอเดียว่าอ้าวอย่างนั้น
ไปดู location ที่น่าสนใจ อืม

ก็ไปดูกันมีบ้านทรงไทย
ก็เป็นส่วนหนึ่งในในเรื่องนี้ เป็นตอนหนึ่งอืม
บ้านทรงไทยเนี่ยทวินเฟรมได้มีการซื้อ
ซื้อไม้เก่า สั่งมาจากอยุธยามา ค่ะ
เพื่อประกอบขึ้นมาเป็นเรือน อ๋อ

บ้านทรงไทยนี้แน่ๆเลยที่เอา ไม้เก่า ไม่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

จากข้างบน เขาก็เลยค่อยๆชำเลืองขึ้นไป
ปรากฏว่าเขาเห็นเป็นร่างดำ
นั่งมองกันเขาอยู่ที่ตรงขื่อ
เขาต้องรีบวิ่งออกมา ใช่ ก็เลยพออยู่ข้างบน นะนะ
พอเราทราบเรื่องนี้เราก็เลย

ท่านคุณพี่เขา
คนที่สร้างคนที่ซื้อมาเนี่ยครับคุณพี่ท่านน่ะ ทำไมถึงไม่ไปเอาไม้แบบใหม่ๆก็ได้ไง
ทำไมถึง ต้องไปเอาไม้ที่มันแบบมีประวัติมา ทำไมอะ สม

คนเล่นเรือนไทยส่วนใหญ่ก็จะซื้อบ้านเก่ามาลง เพราะว่ามันมีอายุไง
ความคลาสสิกความถึงของ ความ เก่าของเนื้อ ไม้ คือ เข้าใจว่าถ้า พี่
ถ้าสมมุติว่าพี่นกอยากจะเล่นบ้านเรือนไทยอยากซื้อ มาไว้อยู่เองอันนี้พอเข้าใจได้อืม
แต่อันนี้เอาไว้ถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายซีรีส์
มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ของจริงก็ได้ไหม

แล้วทั้งสองหลังรวมมาถึงบ้านโชคดีด้วย

แต่ตอนที่ซีนที่หนูไปถ่ายเหมือนพี่แจ๊คไม่ได้ไปบ้านเรือนไทยใช่ไหมคะ

แล้วมันก็แล้วมันก็มีเหตุการณ์แปลกๆนะแต่ อืม

เพราะว่าวันนั้นเราถ่ายซีนวันไหว้ครู
ใช่แล้วก็แล้วก็มีการเล่นเพลงหน้าพาทย์

เพลงหน้าพาดเนี่ยเป็นเพลงครูค่ะ
ที่เราใช้ในการ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบพิธี
หรือว่าในการแสดงโขนละครอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นเพลงที่ประกอบอากับกิริยาของตัวละคร
อย่างเช่นพญาเดิน
ก็เหมือนแบบตัวละครกำลังเดินทางไปไหน
เพลงเหาะก็ตามชื่อเพลงเลยเหาะอย่างนี้ค่ะ
แล้ววันนั้นเรามีการเล่นเพลง พรามเข้า

แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งที่สูงที่สุดในในในสายหน้าสิทธิ์เราแล้ว

อันนี้อยู่อยู่ในเรื่องด้วย ผมรู้ ผมรู้อ่าโอ เค อยู่ในเรื่องใช่

ก็คือเหมือนแบบไม่ใช่ว่าใครจะต่อกันง่ายๆหรืออะไรเงี้ย
ก็ต้องเป็นคนที่แบบ เรียนมาถึงมีฝีมือถึงขั้นอะไร

แล้วหนูอะมารู้ทีหลังเลยหลังจากเราอะถ่ายเสร็จไปแล้ววันนั้น

บอกว่า เออรู้รู้ไหมว่าวันนั้นอะตอนเล่นเพลงหน้าพาทย์อยู่อะ

เดี๋ยวเดี๋ยวปี่ลั่นคืออะไรอะ อืม

เขาก็เป็นไม้ไม้ท่อนหนึ่งใช่ไหมคะ

การที่ไม้มันจะปี่ลั่นเหมือนถึงปี่แตก
การที่เป่าแล้วปี่มันจะแตกออกอะคือมันยากมาก แตกออกมาใช่ แตกเลยเหรอ
คือมันเกิดขึ้นได้ยากมากเพราะว่ามันก็หนา
แล้วเหมือนเพื่อนบอกว่าวันนั้นอะปี่ลั่น แล้วก็นักดนตรีอะเขาก็ใจไม่ดีแล้ว แล้วหนูอะก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่แต่หนูไม่รู้ว่าปี่ลั่นนะเพราะหนูฟังไม่ออกไงคะ แต่หนูเห็นว่าตะกั่วระนาดหลุดใช่ไหมคะพี่โน้ตเห็น เพอตอนที่เล่นเล่นอยู่แล้ว อืม ใช่

แบบว่าต้องตั้งเสียงละนาดใหม่เพราะตะกัวหลุด

ใช่หนูก็ตกใจลำลำอยู่แล้วก็เพลงมันดับอย่างนั้นนะคะใช่เขาก็
เขาก็ยกมือไหว้กันหนูก็เห็นเพื่อนยกมือไหว้
แบบขอเครื่องดนตรีขอขอถ่ายให้มันจบนะอะไรเงี้ย
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยที่เกิดที่เกิดแบบนั้นอะเพราะว่าวันนั้นอะ เราอะยังไม่ได้ไหว้พระปรคนทัพ
พระปราคนทัพเป็นหมายถึงครูดนตรี เหมือนแบบเราพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ

คือเราเราก็มีการตั้งไหว้กันแล้วแหละ
แต่ว่าคือเหมือนคนที่เขาเล่นตะโพนเขาก็มาบอกหนูว่า
เออจริงๆอะได้ได้เตรียมได้เตรียมของไหว้ไหว้ตะโพนไหว้ไม้อะไรเงี้ย
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะพี่เห็นมีมีการไหว้

รวมแล้วเขาบอกว่า ก็คงไม่เป็นไรแหละอืมอืม
แต่พอไม่ไม่ได้วันนั้นมันก็เลยเกิดแต่พอหลังจากเราไหว้อะนะคะ
มันก็ปกติก็ถ่ายได้
แล้วเหมือนพออีกซีนนึงที่ไปถ่ายบ้านโชคดีค่ะ
แล้วก็มีการตั้งไหว้แยกด้วยไหว้ไหว้พระประหลัดคนทับแยกก็

เขาบอกหนูว่าแต่ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเครียดอะไรอย่างนี้

ใช่แล้วหนูก็แบบว่า เป่าปี่แตกนี่ไม่ธรรมดานะ
ใช่แล้วเขาก็แบบเหมือนนักดนตรีใจเขา

แต่ไม่เป็นไรนะเขาไปทำบุญกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ตสินดนตรีไทยมันก็จะมีเรื่องราวอะไรแบบนี้

ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่พี่นกพูดถึง

ต้องย้อนกลับไปถึงพี่แฉะ
ภูมิกับก่อน นะครับถ้าย้อนกลับไปจริงๆเนี่ยจุดเริ่มต้นของ ครับ

หมายถึงตอนโชคดีผีดุเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว

เกี่ยวกับการล่าผีช่องหนึ่ง
ปรากฏว่าวันนั้นพี่แฉะไปกำกับ

แต่วันนั้นภูมิกับท่านนี้เขาไม่อยู่ไม่ว่าง

จังหวัดนครนายกเป็นป่าช้า
เขาก็ไปดำเนินการตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว

พอไปถึงประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่ง
เขาก็เริ่มมีการพูดกันในกงในกอง
โอ้โหตอนเซ็ตวันนี้นะฝนมาฝนตก

โดยการที่เอาโลงไปตั้งไว้

แล้วปรากฏว่ามันมีกิ่งไม้มันโดนลมพัด

แล้วมันก็ปักเข้าไปตรงกลางโรง

ยอมรับเลยว่าคิดว่าทีมงานเซ็ต

พี่แฉะมาสถานีผีดุ

หลายท่านน่าจะได้ดูในสถานีผีดุของเรา
หลังจากที่ถ่ายเหตุการณ์วันนั้นเสร็จ
ปรากฏว่าพี่แฉะโดนผีที่อยู่ที่นั่นเนี่ยตามกลับบ้าน ตามกลับบ้าน ตามกลับบ้าน

กลายเป็นว่าพี่แฉะเจอผีตามกลับบ้าน
แล้วก็เลยไปทำบงทำบุญใดก็แล้วแต่
จนวันนั้นพี่แฉะมาคุยกับผมเสร็จ

มาประมาณสักครึ่งเดือนได้มั้ง

แฉะเขาเขียนบทซีรีส์มาตอนหนึ่ง

แล้วมันถูกมาเขียนเป็นซีรีส์ตอนนี้

ทั้งหมดเนี่ยพี่แฉะเขียนมาเสร็จแล้ว

เพราะว่าคนที่เหมาะสมที่สุด ใช่

มันอ้างอิงมาจากเหตุการณ์นะตอนนั้น
แล้วก็มาถึงในสถานีผีดุ

ก็เลยรับเล่นจน

พี่อยากทำละครเล็กน่ารัก

ซีนแรกคือเป็นการเปิดกล้องวันแรก

โรงพยาบาลร้างจริง

โอ้โหเฮ้ยเอาเอาเอากันอย่างนี้เลยเหรอ อืม
ใครเป็นคนไปหาโลเคชั่นครับพี่

เคยเคยดูด้วยกันกับพี่แฉะ

แต่ว่าพอพอตอนคิดบทเนี่ยพี่
คิดว่า เอ้ย มันน่าจะมีซีนโรงพยาบาล ก็เลยชวนผมสองคนเนี่ย ขับรถไปดูกัน อ่า
แล้วไปถึงตอนบ่ายๆเย็นๆด้วยนะ

พี่แฉก็เดินดูเดินคิดบท

ให้มันเกิดประโยชน์ ได้ดีด้วย อืม

โรงพยาบาลนี้ของมันยังครบอะ

ดีนะที่หนูไม่ต้องไป

อันนั้นเราก็ถ่ายทำกันไป

ยังไม่พอยังไม่สะสมแก่ใจพี่แฉะ

โลเคชั่นคือโรงสีร้าง

ก็เลยเกิดแกก็เกิดนิมิตของแกอีก

แกสนุกคนเดียวเดินดูไป
เดี๋ยวให้ไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้ว่าโอ้ผีมันต้องลอยมาอย่างนี้
นี่นั่นคือพี่แฉะ
ได้เห็นทั้งโถงที่จะมีการพิสูจน์
ได้เห็นทั้งทางที่จะต้องวิ่งหนีไป ครับ
ด้านหลังมีผนังเถาวันสวยมากต้องมีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้แน่เลย
ครับ แกสนุกแกคนเดียว สนุก

นั้นเราเข้าไปผมเข้าไปตอนแรกผมก็ตกใจว่าโอ้พี่แฉะเอาขนาดนี้เลยเหรอ
ละครน่ารักเล็กใสแจ๊ค

แต่มันทำให้ให้นักแสดงเหมือนเรานี่แบบเหมือนอยู่ในที่ตรงนั้นจริงๆ
มันอินคือผมไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพ
ก็เล่นงูงูปลาปลาพอได้พอได้
แต่ไม่ได้แบบโหร่ำเรียนการแสดงมาอะไรอย่างนี้
โอเคไอ้เหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปอะสองที่จริง
ที่ที่สามที่ผมรู้สึกว้าวมากที่สุดก็คือ
มันต้องย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่พี่
แฉะมากำกับในตอนที่มันเป็นป่าช้า
พี่แฉกก็ไปเนรมิตป่าช้า
ณวันนั้นที่เราเคยถ่ายทำกัน
ซึ่งมันก็เป็นสถานที่โล่งลกล้าง
แล้วก็มีเต็นต์ของทีมงานตั้งอยู่

รายละเอียดแกดีมากแกจำได้หมดเลยนะ

โกรธตั้งอยู่ตรงไหนโลเคชั่นเป็นแบบไหน

ถูกมันไม่ใช่ป่าช้าจริงแต่
มันมีเศษซากประหลักหักพังของสาร

มันมีตึกรกร้างอยู่จริง

ต้องบอกว่ามันเกิดมันมันทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น
เพราะพี่นกเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากสถานที่แห่งนี้
เฮ้ย จริงเกือบตายต้องใช้ว่านอนในโรงพยาบาลเกือบตาย
จากสถานที่แห่งนี้จากป่าช้าตรงนี้
เขาไปดูโลเคชั่นเขาไป เดินเดินเดินสำรวจเสร็จปุ๊บ ค่ะ
ปรากฏว่าระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินอยู่

กลับมาบ้านพี่แฉะเขาเห็นอาการพี่นกแปลก
เหงื่อไหลนั่งตัวเอียงเหมือนแบบเหมือนคนกำลัง โดนผีเข้า โดน
ถามเฮ้ยนกเป็นไรก็ไปโรงพยาบาล เข้าห้องฉุกเฉิน
ห้องฉุกเฉินเลยเหรอ ใช่ครับหลังจากกลับมาจากป่าช้า
เช็คไปเช็คมาปรากฏว่าระหว่างที่กำลังเดินสำรวจกันอยู่ ค่ะ
พี่นกไปหยิบเห็ด ไปหยิบเห็ดที่โคนต้นไม้
แล้วก็แอบใส่กระเป๋า สองดอก ครับ กินเห็ด
พี่แฉะมาเห็นสภาพนี่คือนั่งอยู่อย่างนี้

ผมฟังตอนแรกผมคิดว่าโหพี่นกน่าจะโดนอาถรรพ์จากไอสถานที่ที่ไปหา location

โทษนะไปฉี่รถเขาหรือเปล่า

ก็ไปดู location นี้กันก็เห็นว่ามีพวกซากปรักหักพัง

แล้วก็ดูทึมๆสีเสือ ได้หมดบรรยากาศรอบๆเนี่ย อืม
ถ้าเราเติมพวกเศษ โกดเอ่อโกดเก่าๆอะไร เอ่อเชิงตะกอนเงี้ย อืม

หาจีวอนเก่าๆมาพาดไอ้ตรงขอบตึกหน่อย
จริงภาพเหมือนกับวันนั้นวันที่ผมถ่ายรายการเลย

ซึ่งตึกเก่าๆนั้นน่าจะอายุมากแล้วนะครับ
เพราะว่าต้นไม้ที่ขึ้นมาตรง กลางเหมือนกลางห้องอะอืม
ต้นแบบว่า ไม่ได้ น่าจะหลายสิบปีเลยอะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ต้นใหญ่มาก อืม
ก็ระหว่างที่เดินเดินดูโลกันอยู่เนี่ย

ปกติก็คงอุดมสมบูรณ์นะมีเห็ดขึ้น มีรู้สึก

สวยเลยขึ้นมาเป็นลำดอก
คิดว่ามันมีมีพงมี พิษไม่มีเลยมีพวก
ถ้าปล่อยนานกว่านี้เดี๋ยวมันจะบาน
มันจะเสียจากเห็ดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นยีสต์ กำลังกำลังดีเลยนะ เอาเอาซะหน่อย เออ
ก็เลยเก็บ ใส่กระเป๋า มาสองอัน ไม่ ได้
เช้าขึ้นมาซื้อกับคงกับข้าวอะไรเสร็จปั๊บ
แกะกับข้าวใส่ชามเรียบร้อยแล้ว
เหลือบไปเห็นในกระเป๋าอ้าวนี่เห็ดเราเก็บมานี่

ลองต้มดู มา อืม
ยังจะ ชวนเขา อีกเนาะ จริงๆเออก็เลย

พอรับประทานเสร็จรอพี่แฉะ
ระหว่างรอนี่เองรู้สึกว่าเอ้ยเริ่มมีอาการแปลกๆแล้ว

นาทีเนี่ยรู้สึกแล้วว่ามีวิงวิงวิงวิงก่อน

เฮ้ย นี่เราลืมไป

อยู่ๆก็ออกขย้อนออกมาเลย อืม อืม
รีบเอาถังขยะมาโอ้โหโอ้โหมาไม่หยุดอะ

พี่แฉะมาเจอผม
ก็เลยแบบผมไม่ไหวแล้วพี่

ก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาล
หมอก็ให้ยาแก้พิษ
โชคดีไปนะเนี่ย นี่ นอนสี่วัน

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ

แต่ถ้าเราไปเจอเห็ดที่เราไม่คุ้น

ถ้าอยากกินไปซื้อในตลาดดีกว่า

เห็นบางทีเฮ้ยเห็ดขึ้นมาต้นขาวไม่มีอะไรหรอก
หยิบมากินนึกว่าเป็นเห็ดฟงเห็ดฟางไม่ได้นะ

ถือว่าเอามาเอามาเตือนสติ
อย่าขาดสติอะไรแบบนี้ก็แล้วกัน
พูดถึงเรื่องของซีนในสุสาน

ผมรู้มาได้ข่าวมาว่า
ตอนแรกพี่แฉะอยากทำให้เหมือนจริงมากที่สุด
คืออยากจะไปณยังสถานที่ที่เราเคยไปถ่ายรายการ

ที่ ป่าช้าในจังหวัดนครนายก

มีคนเตือนพี่แฉะว่า

ก็มี มีเขาตามมาอืม เออ

หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นเลยก็ไม่รู้
แกก็เลยต้อง ไม่ไปอย่างนี้หรอ

ก็เลยหาที่ที่ใกล้ๆนั้นแหละ

ดูเชื่อ ดูเหมือนจริงมากที่สุด อืม
ก็เลยมาลงที่ที่เราไปถ่ายกันมา

แสดงว่าที่พี่แฉะ

ไม่รู้นะว่าพี่แฉะเขาไปดูมาก่อนหรือเปล่า

ทั้งหมดที่แกเซ็ตมันอยู่ในความทรงจำของแก

เขามาเล่าในสถานีผีดุคราวที่แล้ว

ตั้งแต่เหตุการณ์ที่มันเริ่มต้นขึ้นตอน

แกจะเล่านี่แบบว่าละเอียดมากๆเลยอะ
มันกลายเป็นซีนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้

ก็คือเป็นป่าช้าที่เราที่พี่แฉะ

ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องราวของ

ซีซั่นสองตอนโชคดีผีดุนะครับ
เรื่องราวของ ตอนนี้ก็คงจะย้อนกลับไป
ถึงผีสาวเสาตกน้ำมัน

ที่มาที่ไปในอดีตก่อนที่เขาจะมาเป็นผีตรงนี้

แล้วมาอยู่ในบ้านโชคดีอย่างนี้
เพราะว่าซีซั่นแรกโดนสะกดเอาไว้
ซีซั่นสองเขาออกมาได้ยังไง ใช่

แล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันพาไปเจอกับอะไรบ้าง

โชคดีผีดุ เป็นละครเป็นซีรีส์แนวผจญภัย
เจอผีทั้งเรื่องกับไอ้แก๊งเนี่ย
เจอผีตั้งแต่ผีแบบลูกกระจ๊อก
แบบเยอะผีแบบมหาศาล

เป็นผีแห่งบอสของทั้งปวงที่อยู่ตรงนั้นเลย

ต้องลองดูอะว่ายังเก๋าอยู่หรือเปล่า

และไอ้สองตัวนั้นน่ะทำยังไง

หน้าฝนอย่างเงี้ยใครเขาจะมาแคมปิ้ง
มีแต่คนชั่วๆอย่างมึงสองคนนี่แหละ

ที่รับบทเป็นนางเสาตกน้ำมัน
แสง สวย แล้วก็ภาคนี้ต้องบอกว่ามันเพิ่มเติม นางสาวโอเค

บทก็ดี production ก็ดี นัก แสดงก็ ดี ดีอันนี้ดี เดี๋ยวอันเนี้ยนักแสดงคนเนี้ยไว้ไว้ไว้ทีหลัง ทั้งดรด้วงพี่นกพี่นกรับบทเป็นดรด้วงแล้วก็เป็นรับบทเป็นผู้ช่วยผู้กำกับด้วยเรื่องนี้เป็นไงพี่ สำหรับบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซีซั่นสอง โชคดีผีดุของเรา ใช่ พระเอก ก็ดี อื ม ครับ ครับ ค่ะก็น่าจะต้องติดตามกันนะครับ
เพราะว่า พี่แฉะเคยบอกว่า คนดูถ้าดูหนังผีอยากดูอะไร
พี่แฉะ present ตรงนั้นให้เต็มที่เต็มเหนียว ทุกโรจัดเต็มผมกล้าพูดเลยนะ
ซีรีส์เรื่องนี้มีผีเยอะที่สุดอันดับต้นๆของโลก
ผีเยอะจริง มีผีทุกอนู ทุกทุก location ที่ได้ดูครับโรงสี โรงพยาบาล บ้านโชค ทั้งหมดอะ บ้านโชคดี
นะครับหรือแม้กระทั่ง สถานที่ต่างซีนต่างถนนหนทางอุดมไปด้วยผี
อยากดูซีรีส์ผีเรื่องนี้ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน
อ่านะครับก็วันพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้วันที่หกสิงหาคม
เราจะเริ่มได้ดูตอนแรกกันแล้ว
ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรา สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
จนถึงสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่ง อ่านะครับตอนละหนึ่งชั่วโมง ค่ะ
เท่ากับว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเราจะได้ดูแบบยาวไปจนจบ
วันนี้ก็คงจะขอบคุณทั้งสองท่านที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
มาเล่าเรื่องเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับพวกเราได้ฟังกัน
แล้วก็เจอผีสาวสวยตนนี้ได้ฝากผลงานนิดนึงตอนนี้งานแน่นมากงานเยอะมาก
มีรายการค่ะรถมหาสนุก ค่ะ อันนี้สนุกมากแขกรับเชิญก็หน้าตาดีด้วยอื้อ หือ
ทุกวันเสาร์ค่ะหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ เออนะครับยังไง

คุณมากขอบคุณพี่นกด้วยนะ ครับขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เหมือนเดิมฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้
อย่าเก็บไว้คนเดียวส่งเรื่องราวของคุณมาที่
หวังว่าเราคงจะได้นั่งคุยกันแบบนี้ครับ
และสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อย
อย่าลืมนะครับทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
สำหรับสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร

รับรองว่าหลอนไม่แพ้สัปดาห์ไหนอย่างแน่นอนครับ
วันนี้พวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ คั รับ สวัสดีครับขอบคุณ ครบพี่ แจ็ค ขอบคุณค่ะ รับ
ชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิว
กับรายการสถานีผีดุในเพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม